สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมาทุกสิ่ง แซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ
ช่วงนี้นะคะคุณอยู่กับเราสองสาวค่ะเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้หลายคนดวงเฮงดวงปัง
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงที่ปังแล้วก็ปังอีกต่อเนื่องกันมาหลายงวดค่ะ
เจ้าแม่วงการลูกทุ่งเลยนะคะพี่ฮายอภพร คนนี้มาแรงมาก
มาแบบนี้มาแรงแซงทุกคนค่ะพี่ฮายอภพรงวดนี้ถูกลอตเตอรี่อีกแล้วนะคะ
แล้วก็พี่ฮายเนี่ยกระซิบบอกเอาไว้ว่าที่โชว์อยู่เนี่ยไม่ได้เช็คละเอียดนะ
เท่าที่รู้มาก็ถูกประมาณร้อยใบแล้วจ้ายังนับไม่หมดนะ

ได้มาจากทะเบียนรถของตัวเองค่ะ
พี่ฮายก็เลยบอกเอ้ยย่านาคให้เลขแน่นอนเลยนะฮะ
หน้านี้เนี่ยพี่ฮายเขาเคลมเอาไว้ก่อนวันออกสลากด้วยนะ
บอกกับพี่แจ๊กกะรีนของเราว่าเดี๋ยวงวดนี้แหละ
ฮายอาภาพรจะเป็นเศรษฐีนีคนใหม่ค่ะคุณผู้ชม

รอรับค่ะรอรับรับความชมไว้ก่อนเนอะ
เมื่อวานไปเดินได้ชุดสิบห้าใบยี่สิบใบไม่มีเลย
ถ้าเลขนี้ถูกนะจะร่วมทำบุญด้วยกัน
สาธุฝันเมื่อคืนอันนี้ฝันเมื่อคืน
นั่นแหละค่ะ ตรงเลยค่ะ
ก็อาจจะเขาบอกฝันให้ลดให้เพิ่มไหมเอาตรงเลย
อันนี้สัมภาษณ์ก่อนวันออกสลากนะคุณผู้ชม
แล้วจะบอกด้วยว่าคนที่ถูกสัมภาษณ์ถูก

เนี่ยไม่ตามแม่เลยเอาคราวหน้าคราวหน้าคราวหน้า